ใช่ไหมเขาอัดแสงเยอะ พี่หมอ ไม่จะ

เพดานแล้วนะถ้าบอกเขาเอาอัดแสงเยอะลงหมดเลย

อ๋อ แล้วเป็นไงคะ คุณเหนื่อยไหมคะ?

ดูเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยเพราะว่าหลายคน
เมื่อวานนี้ใครสังเกตไหมคะคือร้อนมากก็จริงแต่แบบมันมีจังหวะกลางคืนอะ
ลมแรง ใช่ใช่ลมแรง
ตอนนี้คือเอาง่ายแต่เราก็พูดมาว่าจะต้องเจอพายุฤดูร้อน
ตอนนี้แต่สิ่งที่เราจะลุ้นคือฝนมันจะมาด้วยหรือเปล่าเพราะบาง

เมื่อความร้อนเนี่ยมันก็ทำให้เกิดฝนได้เหมือนกันถูกต้อง
มันบอกว่าอากาศอย่างนี้เหมาะกับการทำฝนเทียม

คือตอนนี้คนเล็งกันอยู่ประมาณสามเรื่องหลัก
คือ หนึ่ง ฝนมาไหมพายุฤดูร้อน

คนคนกังวลอยู่สามเรื่องนี้

มีทั้งตะวันออกอีสานเหนือกลาง

พายุฤดูร้อนที่ประเทศไทยตอนบนค่ะ
เป็นความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นกำลัง

ที่จะปกคลุมลาวเวียดนามตอนบน

ก่อนที่จะแผ่ไปที่ภาคตะวันออกภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือ
ส่วนทางใต้เนี่ยนะคะเขาบอกว่า
มันจะมีลมใต้กับลมตะวันออกเฉียงใต้
ที่จะเอาความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เนี่ย
ไปปกคลุมประเทศไทยตอนบนแรงขึ้น
ประเทศไทยตอนนี้อากาศคือร้อนจัด
คำเดียวสั้นร้อนจัดนะคะ

เขาบอกว่าช่วงสงการสะใจดีเหลือเกิน
ต้องสาดน้ำแล้วแหละขนาดนี้อะ
ต้องเตรียมตัวสาดน้ำแล้วว่าถ้าร้อนขนาดนี้

ใช่ เนาะ หลังจากนี้ปุ๊บเดี๋ยวเราจะเจอปัญหาภัยแล้ง
เดี๋ยวเราจะต้องเริ่มเดี๋ยวหลังจาก ลุ้นว่าพฤษภา
ฝนมันจะตกหรือเปล่าเพราะมันเป็น เอลนีโย อืม
ปกติแล้วเนี่ยประมาณสักวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เมษายน
จะเกิดเป็นพายุร้อนที่เหมือนกับทุกๆครั้งที่เราเกิด

เพราะฉะนั้นช่วงช่วงการที่ตรงนั้นเนี่ยที่จำได้เนี่ย
ก็เป็นเพราะว่าคุณพ่อเครื่องบินตกอยู่

ใช่ เพราะฉะนั้นพอระยะเวลาประมาณสักเมษายี่สิบแก่ๆเนี่ย
จะเป็นพายุมาตลอด แล้วก็สังเกตว่า

พายุร้อนเนี่ยนะมันมาในช่วงประมาณตรงนั้นมันเป็นการบ่มเพาะไง

ใช่ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังอย่าเพิ่งให้มันมาช่วงนี้เลยนะ

เนี่ยเรื่องฝนเขาบอ กว่า อาจจะแต่มันยังเป็นการคาดการณ์นะคะ ฝนเหรอตกแล้วเหรอ
เขาบอกว่าสมมุติถ้าเอาวันนี้ก่อนนะคะที่ต้องเตรียมรับมือ
คือเขาบอกว่าเตรียมไว้ก่อนแต่ยังไม่สามารถฟันทงว่ามันจะมาใหม่มายังไง

ใช่ภาคเหนือในพิศนุโลกกับเพชรชบูรณ์นะคะ
อีสานนี่คือเยอะเลยน้องคายบึงกาลสกลนครนครพนม
ชัยภูมิมหาสารคามมุกดาหารร้อยเอ็ดยะโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมา
บุรีรำสุรินศรีสะเกดอุบลราช
หมดทั้งอีสานเหนืออีสานใต้เลย
ส่วนภาคกลางค่ะลบบุรีสระบุรีอายุทยากรุงเทพและปริมณฑล
ตะวันออกมีนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็ตราด

ของพรุ่งนี้มันจะขึ้นไปถึงเหนือแล้ว
เหนือเนี่ยมี เชียงใหม่ลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่สุโขทัยอุตรดิตถ์ตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์ครบครบทั้งภาคยังคะ
ก็คือเอาง่ายว่าฝนเขาเขาคิดว่าพายุฤดูร้อนเนี่ยเข้ามากกว่าครึ่งของประเทศ
ถ้าเราดูแล้วเนี่ยครึ่งของประเทศไทยทุกภาคด้วยนะฮะใช่
แล้วแต่ว่ามันจะเข้ามายังไง บางทีเป็นลูกเห็บ ต้องระวังลูกเห็บ หรือจะเป็นฝนถ้าเป็นฝนตอนนี้ฉันว่าทุกคน happyค่ะ อ่า อืม
ใช่เพราะมันร้อนมากด้วยแล้วก็ฝุ่นด้วยอะไรด้วยซึ่งพอได้ยินเรื่องพายุฤดูร้อน
ตอนนี้เนี่ยทางนายกรัฐมนตรีเองก็มีการประชุมผ่านระบบ video conference
กับนายกรัฐมนตรีสาธารณสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะคะ
แล้วก็นายกรัฐมนตรีของเมียนมาด้วยในเรื่องของการจัดการเรื่องหมอกควันเรื่องมลพิษ
ก็ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งมันมาจากประเทศเพื่อนบ้านด้วย
ที่เขาเผากันเยอะเผากันหนักอะค่ะ
วันนี้นายกก็เลยประชุมสามฝ่ายเลยคือจากฝั่งลาวด้วย
เมียนมาด้วยว่าอะเราสามประเทศต้องร่วมกันแก้ไขปัญหานี้แล้วนะ
เพราะว่าใครทำคนใดคนหนึ่งไม่ได้เพราะสุดท้ายแล้วมันพัดมารวมกันหมดเลย
ซึ่งการประชุมร่วมกันครั้งนี้เนี่ยก็มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลประสบการณ์
การจัดการปัญหามลพิษหมอกควันข้ามแดนแล้วก็หาแนวทาง
ใช้คำว่าสร้างสรรค์นะคะแล้วก็เป็นรูปธรรมในการรับมือ
เพราะตอนนี้ทุกคนเองก็เจอเหมือนกันหมด
นี่แต่ละคนใครไปเที่ยวลาว
กลับมาก็น้ำมูกน้ำตาไหลกันทุกคนเลยเหมือนกัน
เพราะว่าตรงนั้นฝุ่นก็หนักมากค่ะ
เขาบอกว่าตอนนี้ทั้งสามประเทศเนี่ยเจอปัญหาเดียวกัน
ประชาชนความเป็นอยู่สุขภาพอะไร
โดนกระทบหมดเลยเลยต้องผนึกกำลังกัน
อธิบดีกรมควบคุมมลพิษนะคะในฐานะเจ้าหน้าที่อาวุโส
คณะทำงานภายใต้รัฐมนตรีสิ่งแวดล้อมห้าประเทศ
เขาก็พูดถึงสถานการณ์หมอกควันข้ามแดน
ว่ามันก็คือเกิดจากการเผานั่นแหละเผาในที่โล่งอากาศก็แห้ง
ในอนุภูมิภาคแม่โขงช่วงมกราถึงเมษายน
อากาศจะแห้งมากมันเลยยิ่งมีจุดความร้อนเพิ่มขึ้น
เรื่องนี้สำนักเลขาธิการอาเซียนก็เลยมีการแจ้งเตือน
ระดับปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นระดับสูงสุดก็คือระดับสามแล้วนะคะ
ถ้าไปดูภาพรวมจุดความร้อนในไทยเมียนมาแล้วก็ลาว
ในปีนี้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว
คือเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอะค่ะ ซึ่งตอนเนี้ย
ปัญหาหมอกควันข้ามแดนเนี่ยมันมีความรุนแรงมาก
กลายเป็นปัญหาด้านสุขภาพของประชาชนกระทบทั้งเรื่องการท่องเที่ยวด้วย
ซึ่งถ้ากระทบท่องเที่ยวแน่นอนว่ามันก็จะมีผลกับรายได้ของประชาชน
ถามว่าเนี่ยเขาบอกว่าทำยังไง

แต่มันเป็นวิถีชาวบ้านเราจะต้องไปเปลี่ยน
แค่ประเทศไทยประเทศไทยของเราต้องยอมรับ
คนไทยให้ความร่วมมือสูงมากนะฮะ

ตอนนี้แต่ละประเทศโอเคละมันจะต้องค่อย

ครั้งหนึ่งเราเคยไปบอกอ้าว
สงครามรัสเซียยูเครนมาเนี่ยเราบอกปลูกข้าวโพดกันเถอะเพราะเป็นอาหารสัตว์ อืม
เราปลูกอ้อยเถอะ เราปลูกเออมันสำปะหลังถูกต้องไหมฮะนี่คือทุกทุกทุกทุกทุกประเทศปลูกกัน ค่ะ
คราวนี้มันช่วงกับเก็บเกี่ยวมันช่วงเปลี่ยนหน้าฤดูหรือแม้กระทั่งเห็ดเพาะ

เห็ดเพาะมันถึงมีราคาสูง
นายกก็เลยบอกว่าจากที่ปัญหาที่คุณมดดำพูดมาเนี่ยนะครับ
แก้ไขระดับด้วยการยกระดับความเข้มงวดสามพื้นที่ก่อนเลย

จากการจราจรแล้วก็โรงงานอุตสาหกรรม

สองคือพื้นที่การเกษตร

จะส่งเสริมการหยุดเผาวัสดุและพื้นที่การเกษตร

อันนี้เป็นเนื้อในที่จะต้องไปแจกแจงราย
ภาษาชาวบ้านคือแบบว่าไม่ขีดก้านเดียว

กับต้องไปซื้อรถไถจะต้องไปซื้อกบซื้ออะไร

คิดถึงชาวบ้านเขาอะไม้ขีดอันเดียวกับใบไม้แห้ง
กับรถกบขุดไถค่าน้ำมันค่ารถไถ
ค่าไปจ้างคนมา ฝังกบอีกใครจะช่วยเขาอะ
พูดถึงว่าการพูดคิดทางด้านดีนะ

วันนี้พอเราไปดูอย่างอย่างเหนือแม่ลำปางเชียงใหม่อะไรอย่างนี้
คืออย่างพ่อแม่อยู่ตรงนั้นแล้วสงสารแม่มันห้าร้อย

เหมือนหนังเรื่อง ใช่มันไม่เห็นอะไรเลย
แต่ถ้าเป็นฉัน อะฉันใช้ความฉันจะไปพูดพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่ารู้ป่ะ เออ

แต่ละหมู่บ้านคนตายเพราะมะเร็งกี่คน
ถูกต้องป่ะถ้าเราไม่ร่วมมือกันมันก็ต้องเป็นศพต่อไป
วันนี้ทุกอันนี้คือแบบนี่คือไม้แข็งแล้วถูกต้องไหมล่ะว่า
คือนอกจากจะบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวดแล้ว

ฉันนึกว่าหิมะตกนะฮะเนี่ย สวยสวย ใช่แม่วันนี้คือ

เพื่อนส่งภาพมาคือเขาไม่ได้ส่งภาพแบบว่าถ่ายตั้งใจถ่ายนะเหมือนถ่ายภาพกันนะ

เออแบบถ่ายภาพแบบบ้านอะถ่ายแบบถ่ายกับเพื่อนอย่างเงี้ย

คือก็อยู่ที่บ้านหลังเดิมแหละแต่ไม่เห็นบ้านอะ

ไม่คือภาพแบบนี้จริงเราเคยเห็นเมื่อก่อนที่ไหนรู้ป่ะคะอินเดีย
อืม เราเคยเห็นเมื่อนานมาแล้วในอินเดียแล้วเราก็รู้สึก Amazing ว่า นั่นนานมาก
เขาอยู่กันได้ยังไงมันแบบอะนี่จ้ะมาแล้วจ้ะใช่
มัน ประเทศไทย นี่เอง อ่าใช่ ใช่เมื่อก่อนเราเห็นในปักกิ่ง รูปในปักกิ่ง
มันก็ดูเป็นอากาศดีนะเหมาะ

แต่คนเข้าโรงพยาบาลเยอะมาก

ที่บ้านมีงานแบบว่างานเผาอะงาน
งานศพอะค่ะก็แบบ
คนก็ไปกันแล้วมันไม่เห็นกันเลยครูขนาดมองกันอยู่แค่เนี้ย
แต่เมื่อวานนี้ต้องยอมรับอากาศปีนี้ร้อนและมันก็จะร้อนขึ้น
เมื่อวานนี้ยอดการใช้ไฟสูงสุดในปีนี้เลยพุ่งไปถึง สามหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบสาม เมกะวัตต์
เมื่อช่วงเวลาสองทุ่มห้าสิบเกือบเกือบสามทุ่มด้วย
เพราะว่า ประหลอดแตกอะ คือเขาบอกเขาบอกประชาชนแบบไม่กลัวเปลืองค่าไฟมันร้อนมันร้อนจนอยู่ไม่ได้
เขาประกาศไม่ใช่เหรอบอกว่าสูงสุดอยู่แถวเขตบางนา

คนไทยเปิดแอร์แล้วก็พัดลมคลายร้อนประกอบเป็นวันที่

ตอนนั้นน่ะเราใช้ไฟไปถึง สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสาม เมกะวัตต์
เมกะวัตต์หนึ่งเนี่ยหนึ่งเมกะวัตต์เท่ากับหนึ่งล้านวัตต์
ค่ะ นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายแผนพลังงานก็บอกว่า
ทางสำนักงานเนี่ยเขาได้ประเมินว่า
ช่วงหน้าร้อนปีนี้หลังจากนี้ไปอะ
การใช้ไฟน่าจะทำลายสถิติทั้งหมดที่เคยมีมา
สำหรับในปีนี้ ทุบทุกสถิติ
ถูกคาดว่าทุกอย่างน่าจะทะลุอยู่ที่สามหมื่นสี่พันเมกะวัตต์
อย่างที่บอกกันว่าหนึ่งเมกะวัตต์เท่ากับ หนึ่งล้าน วัตต์ หนึ่งล้าน
เพราะฉะนั้น ตอนนี้เราอย่าลืมว่า เขาบอกว่าเดี๋ยวร้อนอะ
เดี๋ยวค่าไฟมาเดี๋ยวหนาว เดี๋ยวหนาว แป๊บนึงเดี๋ยว หนาวแล้ว ใช่
หนาว หนาวทางการเงินนะแต่กายยังร้อนรุ่มอยู่
ใช่ไหมเดี๋ยวหนาวใจเย็นไปพักครบตรงชาติกันสักครู่

ปรากฏว่านี่หลายคนก็บอกว่าเราอะภาวะกันมานาน ใช่
เรื่องจากแอปเขาบอกว่ามีการขายข้อมูลของคนไทยห้าสิบห้าล้านคน
ซึ่งห้าสิบห้าล้านคนเนี่ยที่หลุดเบื้องต้นรู้มาแล้วว่าหลุดจากไหน

เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เรากรอกแอปพลิเคชันหมอพร้อมเราเขียนหมดเลย
บัตรประชาชนเบอร์อะไรวันเดือนปีเกิดเป็นอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ย
มันก็เริ่มมี ปฏิบัติการแบบเฮ้ยมันอะไรจะเกิดขึ้นกับเราหรือเปล่าจับไม่ได้
ถูกต้องไหมฮะ การดูดบัตรเครดิตการดูดเครดิตทุกวันนี้ใช้ออนไลน์อะ ใช่ ค่ะ ถูกต้องมันมีทั้งบวกและลบ ปรากฏว่าหลายคนก็หมดเนื้อ
หมดเนื้อหมดตัวกันไปเยอะนะฮะ แต่คราวเนี้ยมันมีการแบบว่าอะสมมติบัตรเครดิตหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกวันนี้มันก็ใส่บัตรประชาชนยืนยันตัวบุคคล ใช่
วันเดือนปีเกิดที่อยู่เหมือนกับว่าเขาได้ข้อมูลหมดแล้ว
ค่ะ ขณะเดียวกันคนเขาถามอ้าวแล้วจะทำยังไงกันต่อล่ะ
เพราะเขามีการประกาศขายข้อมูลทั้งหมดห้าสิบห้าล้านคนไปก่อนหน้านี้
คืออันนี้คือเริ่มต้นจากที่พี่ยุทธ์คุณสรยุทธ์
เป็นคนมาโพสต์ไว้ว่ามีคนส่งเอสเมสเข้ามา
แล้วบอกหมดเลยว่าชื่อที่อยู่วันเดือนปีเกิด

ทุกคนที่เราลงเกี่ยวกับหมอพร้อมเราโดนหมดแหละ

ถ้าประชากรหกสิบห้าล้านเรามีโดนไปห้าสิบห้า
เท่ากับเด็กที่ยังไม่มีบัตรประชาชนสิบขวบเอาไม่ทัน

ใช่ สรยุทธ์สุทัศนจินดาก็โดน

แต่ปรากฏว่าคนที่เป็นข่าวมาได้เพราะคุณสรยุทธ์คุณสรยุทธ์เนี่ย

เขาออกมาโพสต์ค่ะปรากฏว่าเอาจริงจริง

สรุปแล้ววันนี้เบื้องต้นเท่าที่ฟังมาในการแถลงข่าว

รัฐมนตรีชัยวุฒิออกมาบอกว่ายังจับไม่ได้นะฮะ
ณตอนนี้ยังจับคนร้ายไม่ได้
ทหารจ่าสิบโทนายเนีย
ข้อมูลคนไทยห้าสิบห้าล้านคนเนี่ย
ไม่ฟันทงตอนนี้คือตอนแรกตอนเช้า

ว่าหลุดมาจากหมอพร้อมถูกต้องไหม
แล้วก็บอกว่าคนก่อเหตุยืนยันเป็นเจ้าหน้าที่ทหารบกหน่วยขนส่ง
ซึ่งสารอนุมัติหมายจับแล้ว
แต่คนเข้ามากังขากันเยอะมากว่า
เป็นนายทหารชั้นประทวน ทำการใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ ทำไม อืม
คือเอาง่ายณตอนนี้นะครับเบื้องต้นเอาง่ายเมื่อตอนประมาณสักช่วงบ่าย
เขาก็บอกว่าวันนี้พบตรคือพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์เนี่ย
เขาระบุว่าตำรวจไซเบอร์สืบทราบแล้วว่าตัวแฮคเกอร์นายเนียเนี่ย
ที่นำข้อมูลส่วนตัวของคนไทยห้าสิบห้าล้านรายชื่อไปเผยแพร่บนโซเชียลมีเดียเนี่ย
ยืนยันว่าเป็นเจ้าหน้าที่ทหารบกหน่วยขนส่งที่เมื่อกี้น้องบอกค่ะ
แล้วก็สารอนุมัติหมายจับไปแล้วหนึ่งรายเตรียมขยายผลต่อ
ก็เขาบอกว่ายืนยันพบตรเป็นคนมายืนยันนะฮะ

มาจากแอปพลิเคชันหมอพร้อม

แล้วก็เตรียมสืบขยายผลจากภรรยาผู้ต้องหาที่เป็นพยาบาล

ยังไม่มีข้อมูลในเรื่องดังกล่าว นะฮะ

ก็จะมีการแถลงข่าวเกี่ยวกับรายละเอียดทั้งหมด

จริงแล้วไทยรัฐของเราก็ก็ไลฟ์มาตลอด
จนล่าสุดก่อนเข้ารายการเรายี่สิบนาที

บอกหนึ่งยังจับคนร้ายไม่ได้

ไม่ได้ฟันทงนะว่าหลุดมา จากหมอพร้อม ว่า

คือว่าข้อมูลชุดแรกที่ออกมาคือเป็นนายทหารชั้นประทวนหลุดออกมาจากหมอพร้อม

บอกเป็นคนสนิทนักมีคนสนิทของนักการเมืองคนนึง
คนจังหวัดนนทบุรีใกล้นี่แหละ
ตอนนั้นที่แถลงข่าวในช่วงบ่ายคือ
มีฐานความผิดการนำข้อมูลคอมพิวเตอร์
อันเป็นเท็จเนี่ยสู่ระบบคอมพิวเตอร์

ซึ่งข้อมูลเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าเป็นข้อมูลอันเป็นเท็จ
โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหาย
ต่อความมั่นคงต่อประเทศ
ก่อให้เกิดความตื่นตระหนกแก่ประชาชน
บอกว่าในนี้บอกว่าเผยรู้ข้อมูลล่วงตั้งแต่สิบสี่
ตามจับแล้วแต่คนร้ายปิดโทรศัพท์หนี

ขณะนี้รู้ตัวคนร้ายและล็อกเป้าได้แล้ว
แต่ยังไม่สามารถจับกลุ่มได้อยู่ระหว่างการหลบหนี
ซึ่งในขณะนี้ต้นสังกัดของทหารนายดังกล่าวได้ทราบเรื่องแล้ว
แต่การจับกลุ่มทหารต้องมีกระบวนการทางกฎหมาย
ซึ่งหากเป็นประชาชนทั่วไปสามารถจับกลุ่มได้เลย

ราชการเป็นทหารบกชั้นประทวน ชั้นประทวนอยู่นนทบุรีเนี่ยแหละ ค่ะ
ที่มีพยาบาลเป็นเมียเนี่ยนะ ถูกแล้วก็มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับนักการเมือง
คนหนึ่ง บุคคลสำคัญคนหนึ่ง ซึ่ง ขณะเดียวกันผบตรเนี่ยนะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์เนี่ย
เขาบอกความคืบหน้าในการจับกลุ่มตัวสิบเอกรายเนี้ยอย่างแรกออกหมายจับแล้ว
เขาบอกมีการออกหมายจับผู้ต้องหาไปแล้ว โดยมีข่าวเปิดออกมาบ้างว่าเป็นทหาร ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการประสานงาน ก็เคยผู้บัญชาการเนี่ยส่งตัวมา
นำมามอบตัว เขาบอกว่าเดี๋ยวอีกครั้งต้องรอการสอบสวนอีกครั้งหนึ่งเบื้องต้น
รู้แต่ว่า มีผู้ต้องหาเพียงรายเดียว ค่ะแต่เห็นบอกว่าจะขยายผล
ถ้าเกิดสมมุติว่าแฟนที่เป็นพยาบาลมีส่วนเกี่ยวข้องรู้เห็นอย่างนี้
คือยังไงก็ต้องขยายผลแต่ว่า
แต่จริงถ้าฟังจากที่แองจี้บอกที่บอกว่ายังไงนะมันมีขั้นตอนใช่ไหม
เขาบอกว่าเขาเป็นทหารใครจะไปจับทหารก็ต้องขออนุญาตจากผู้บังคับบัญชา
หรือเป็นกระบวนการระหว่างตำรวจกับทหารที่ต้องพูดคุยกัน
มันไม่ใช่ประชาชนธรรมดาถ้าเป็นประชาชนธรรมดาเราก็จับกลุ่มได้เลย

งั้นถ้าขนาดนี้มินว่าอย่างนี้มินว่ามันก็เป็นวาระเร่งด่วนเนาะ

ถ้านายกสั่งการน่าจะได้เพราะว่านายกก็ควบตำแหน่ง

คือเอาง่ายว่าตอนนี้คนไทยตกใจกันมากฮะ

คเกอร์เราขอย้อนกลับไปเล่าอีกสักครั้งหนึ่ง

ตอนนั้นเรามีความไว้วางใจมากเลย

ตอนนั้นคือเขาถึงขั้นบอกเลยนะว่าถ้าไปเจอมือถือใครแล้วไม่มีหมอพร้อมอะ
ตอนนั้นที่เขาจะลนลงให้ฉีดวัคซีนกันถือว่ามีความผิดนะจำได้ไหมอะ
ตอนนั้นทุกคนก็เลยต้องโหลดเพราะว่าต้องรีบรับวัคซีนในช่วงที่โควิดระบาด
ซึ่งเขาบอกว่าตอนนั้นน่ะ นายเนียเนี่ยเขาบอกเลยอ๋อ
เขาได้ข้อมูลทั้งหมดข้อมูลของคนไทยทั้งหมดเนี่ย
มาจากหน่วยงานรัฐแห่งหนึ่งของประเทศไทย
ก็คือเอาง่ายคนเขาเขาเดากันได้นะ
ว่าหมอ หมอพร้อมล่ะก็ที่ไหนแล้วจะมีข้อมูลเยอะแยะขนาด

เขาก็สืบสวนไปสืบสวนมาว่าคนร้ายเนี่ยเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชนทั่วไป
ไอ้ที่น่ากลัวคือมันมีเลขบัตรประชาชน
เลขบัตรประจำตัวประชาชน ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดที่อยู่แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ทุกอย่างเลย ค่ะ ใช่
ซึ่งก็สอดรับกับที่คณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติเขาตรวจพบเลย

แต่แน่นอนตอนนี้ยังจับไม่ได้ถูกต้องไหมแองจี้เบื้อง ต้น ใช่ ค่ะ

เขาบอกว่าข้อมูลตั้งแต่วันที่สิบสี่แล้วหาทางพลตำรวจโทวรวัตร
ได้เผยว่าได้รับเรื่องข้อมูลรั่วตั้งแต่วันที่สิบสี่มีนาที่ผ่านมา
จึงสอบสวนจนรู้ตัวคนร้าย
ต่อมาวันที่สองเมษายนเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงขอสาร
ออกหมายจับตามความผิดสองข้อหา
ซึ่งตำรวจพยายามติดตามจับกลุ่มคนร้ายแต่คนร้ายปิดโทรศัพท์หนีไปก่อน
มาตรวจสอบพบภายหลังว่าบุคคลที่ถูกออกหมายจับนั้นเป็นทหารยศสิบโท
ปฏิบัติหน้าที่ในสังกัดที่เกี่ยวกับยานพานะ
เขาบอกว่าตอนนี้คือ ตรวจสอบประวัติพบ ว่า คนร้าย เป็นบุคคลที่มีความรู้ทางด้านคอมพิวเตอร์สูง ปิด โทรศัพท์หนีก็คงตาม ยากอะเนาะ
เชื่อได้ว่าการกระทำเป็นเรื่องส่วนบุคคล
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับต้นสังกัด
เนื่องจากดูจากเจตนาของคนร้ายแล้ว

พบว่าจุดประสงค์เปลี่ยนไปตลอดเวลา

พบว่าจุดประสงค์เปลี่ยนไปตลอดเวลา

บางทีอาจทำให้คนตื่นตระหนก

เพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นคำอ้าง
หรือเป็นสแกรมไปหลอกลวง
แต่เมื่อมีการพัฒนาการของกระบวนการมาเรื่อย
จึงมีการพยายามสืบสวนดำเนินคดี
มาจนถึงวันนี้ยืนยันว่าทำให้ดีที่สุด
ไม่แต่ตอนแรกเขาออกมาปฏิเสธด้วยนะ

ถ้าย้อนกลับไปตอนแรกเขามีการออกมาปฏิเสธไม่จริงมันไม่หลุด
ใช่ค่ะ แต่ปรากฏคุณสรยุทธ์เอาไม่หลุดยังไงผมโดนอยู่เนี่ย
เขาส่งมาข่มขู่ คุณภาคภูมิก็ลง
ใช่ไหมล่ะอืมตอนแรกทุกคนบอกว่าอ๋อไม่ใช่ไม่หลุด

คือตอนนี้คนสงสัยอยู่แค่สองอย่างว่า
หลุดจากโดนแฮ็กหรือหลุดจากการขาย
กับทำผิดจริงหรือเป็นแพ้
คนสงสัยอยู่แค่สองอย่างนี้เลยจริง

อันนี้คือผู้ก่อเหตุจริงหรือว่าเป็นแพ้หรือเปล่า
ความผิดไปให้ใครหรือเปล่าหลังจากที่เรื่องมันแดงขึ้นมา
หรือว่ามันมีคนเอาไปขายกันแน่
เขาบอกว่ายืนยันว่าจะทำให้ดีที่สุด

เพื่อคุ้มครองประชาชนอย่างครบถ้วนสมบูรณ์
หลังจากนี้หากประชาชนถูกนำข้อมูลไปใช้
ก็สามารถแจ้งความได้หรือฟ้องร้องต่อสารได้เลย

คือเรากลัวว่างั้นเถอะ ว่าจะเอาไป ใช้อะไปใช้ ไป แจ้งเองใช่ไหม

นะ ทำไมต้องไปแจ้งเองใช่ไหม
ต้องไปแจ้งเองแต่ตอนหลุดฉันไม่ได้เป็นคนให้เขาหลุดเองนะ
ก็แค่เอาง่ายเบื้องต้นอะมันเยอะเกินห้าสิบห้าล้านคน
ขออธิษฐานว่ามันอย่าเพิ่งหลุดออกไป ถูกต้องป่ะ
ถ้ามันหลุดออกไปแล้วคุณผูกอะไรที่เกี่ยวกับออนไลน์ไว้บ้าง
เราก็ต้องไปนั่งสละตะชีวิตกันหน่อย
ต้องไปบล็อกทุกสิ่งทุกอย่างหมดเลย

แล้วทุกคนก็จะตื่นตระหนกไปกันหมด

อย่างที่คุณมิ้นถามเมื่อกี้ว่าส่วนกรณีที่มีคนตั้งข้อสงสัยว่า
ข้อมูลหลุดมาจากแอปพลิเคชันหมอพร้อมหรือไม่

แต่ต้องให้ความเป็นธรรมกับแอปพลิเคชันหมอพร้อมเขาด้วย

ก็คือจริงตอนนี้มินว่าหน้าที่หลักของของของ

จริงถ้ารู้ยืนยันตัวตนคนทำได้

ควรจะจับให้ได้ทันทีด้วย

ว่าเขาได้ข้อมูลมาจากใครที่ไหนยังไง
คือต้องหาต้นต่อให้เจอไม่งั้นก็ป้องกันไม่ได้อยู่ดี
สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนต่อไป

เดี๋ยวนี้วันหนึ่งแถลงสามอันก็ทุกคนก็งงไง
บางคนได้ฟังข่าวตอนเช้าก็จำจำตอนเช้ามาแล้ว

บางคนมาฟังตอนเย็นอ้าวสรุปฉันฟังผิดเขาแถลงผิดหรือยังไง
งจี้ทำสคริปต์ไปฉันเสร็จตอนสี่โมง

ยังเปลี่ยน เลย ยังเปลี่ยนเลย พอมิ้น พอมิ้นดูมาตอน

สอง บ่ายสาม ก็เห็นว่าผบตรยืนยันว่า ใช่บ่ายสองบอกว่า จับได้แล้ว
หลุดจากหมอพร้อมยืนยันแล้วว่าเป็นนายทหารชั้นประทวน
แล้วก็ขอสารอนุมัติออกหมายจับแล้ว

อันนี้เราก็ได้ข้อมูลมาชุดนี้พอมาตอนเย็นอ้าว

แล้วอย่างที่สามที่เขาสรุปกันโดยรวมนี้มันยังไม่ได้หลุดออกไป

คุณชูวิทย์คนเดียวแต่ว่ามีคู่ชกหลายคู่มากจริง

เพราะว่าวันนี้แกไม่เหนื่อยบ้างเหรอมิ้น แกไม่แอบเธอ หนูเคยถาม

ว่าแบบคือเหมือนมันด้วยความที่ตั้งแต่ปีที่แล้วอะค่ะเริ่มจาก
ลามไปถึงเรื่องรถไฟฟ้าลามไปถึงเรื่องกัญชา

ทุกอย่างทุกวันนี้กลายเป็นแบบว่าพี่จะดูข่าวอะ

ตื่นมาเป็นคนตื่นสายสิบโมงสิบเอ็ดโมงตื่น
ฉันต้องมานั่งดูคุณชูวิทย์วันนี้พูดอะไรอะ
กลายแบบคนแล้วฉันถามเฮ้ยฉันเป็นคนเดียวหรือเปล่าวะ
ไม่ใช่ คือตอนนี้ทุกคนก็คือเกาะติดเฟซบุ๊คคุณชูวิทย์
เกาะติดเฟซบุ๊กทนายตั้มแล้วก็เกาะติดช่องทางของคนที่
มีปัญหากับคุณที่เป็นคู่ชกกับคุณชูวิทย์อย่างนั้น

ใช่ เมื่อวานนี้เขาบอกเอาล่ะแต่ศาลเขาสั่งมาแล้ว
คุณชูวิทย์คุณไม่มีสิทธิ์ไปด้อยค่ากัญชากับพรรคภูมิใจไทยนะ
คือเป็นการคุ้มครองชั่วคราวใช้คำนี้แบบเพราะ
ตอนแรกเนี่ยพักภูมิใจไทยไปร้องศาล
บอกว่าห้ามให้คุณชุวิตพูดถึงเลย
ซึ่งศาลเองยกคำร้องนี้เพราะบอกว่าถ้าทำแบบนั้น
ถือว่าปิดกั้นสิทธิเสรีภาพประชาชนในการวิภาควิจารณ์
เขาก็เลยคุ้มครองแค่ว่าคุณชุวิตจะพูดเรื่องกัญชาก็ได้
แต่ต้องไม่พาดพิงภูมิใจไทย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
แบบอุ้ยเนี่ยไปแบบไปแตะกล่องดวงใจของคุณชูวิทย์
ใช่ แล้วก็มีการแบบว่าพูดถึงว่าอุกล่องดวงใจคุณชูวิทย์
ไม่ให้พูดถึงไม่มีการไม่แตะต้องคนนู้นคนนี้
คราวนี้ชุดใหญ่ ไม่จบเลย แถลงไปไถไปใช่
วันนี้ค่ะวันนี้คุณชูวิทย์กับทนายอนัญชัย
ก็เลยไปสารอาญารัชดาเลยแล้วฟ้องทนายตั้ม
ข้อหามินประมาทโดยการโฆษณานะคะเรียกเงินหนึ่งร้อยล้านบาท
จำได้ไหมคุณชุวิตเคยพูดแล้วว่าจะฟ้อง
แล้วทนายตั้มเคยว่าอย่าฟ้องผมเลยผมแบบไม่มีแรงสู้พี่หรอก
มาแล้วนะคะวันนี้ฟ้องค่ะฟ้องจริง

อยู่ทนายตั้มก็จัดแถลงข่าวใช่ไหม
แล้วมีการเอาภาพเสมือนจริงมาประกอบ

ทนายตั้มเนี่ยอาชีพคือทนายความเนอะ

และเหตุผลที่จะต้องมานั่งแถลงข่าว

ว่ารับเงินจากสารวัตรสัวสิบล้านบาท

แล้วก็ไม่ได้รับจากสารวัตรสัวอีกต่างหาก
ไม่พอทนายตั้มยังกล่าวในการแถลงด้วยว่า

เอาเงินจากเว็บพนันออนไลน์ผิดกฎหมายไปบริจาค

ทำให้เกิดความเสียหาย
ก็เลยฟ้องในข้อหามินประมาท
โดยการโฆษณาเรียกร้องค่าเสียหายหนึ่งร้อยล้านบาท
และให้ลงโฆษณาคำพิพากษาคำขอโทษ

โทรทัศน์หนังสือพิมพ์และสื่อออนไลน์

แล้วก็นัดไต่สวน สิบเก้า มิถุนายนนี้บ่ายโมงตรง

ทนายตั้มไม่ได้มีความจริงใจ

และหาลูกความโดยวิธีการแปลก

ผมพบทนายความเนี่ยผมบอกเลยนะ

ก็เป็นทนายความที่มีคุณธรรม

มันไม่สามารถสอนกันได้ครับ
ทนายตั้มนั้นจะต้องเรียนรู้คำว่าคุณธรรมให้ดี

ซึ่งเป็นอาชีพที่ต้องใช้คุณธรรมอย่างสูง
คือผมอโหสิกรรมไม่ได้ผมได้เงินเนี่ยผมจะเอาไปทำบุญ
ก็จะเอาไปทำบุญอีกแล้วครับถ้าได้เงินมา
ผมยืนยันว่าผมไม่ใช้แม้แต่บาทเดียวแต่ผมจะเอาไปทำบุญ
ทำให้โรงพยาบาลทำให้ที่ต่าง ไปค่ะ นี่ค่ะ
แล้วทนายตั้มเนี่ยเรื่องนี้นอกจากประเด็นเรื่องที่ว่าหมินประมาทโดยโฆษณาแล้วใช่ไหมคะ
นายอนัญชัยยังบอกด้วยว่าทนายตั้มนี่นะเข้าข่ายผิดมัญญาติทนายตามพระราชบัญญัติทนายความด้วย
เดี๋ยววันจันทร์ที่จะถึงนี้สิบโมงจะไปร้องที่สภาทนายความอีก
ให้สอบเรื่องมารยาทหรือว่าเรื่องมัญญาติทนาย
โทษสูงสุดคือถึงขั้นลบชื่อออกจากการเป็นทนายความ

ส่วนช่วงเช้าเนี่ยคุณชุวิตบอกตั้งแต่เมื่อวานและเมื่อวานที่แถลงข่าว
เมื่อวานนี้คือเอาผ้าปิดตาเอาเทปปิดปากเลยนะคะ
แล้วก็แถลงบอกว่าเดี๋ยววันนี้ช่วงเช้าจะไปฟ้องทนายตั้มก่อน
แล้วช่วงบ่ายจะไปยื่นอุทธรณ์ ให้เพิกถอนคุ้มครองชั่วคราว
ที่ว่าจะไม่ให้พูดถึงเรื่องกัญชาพาดพิงกับพักภูมิใจไทยอะค่ะ

และยืนยันด้วยว่าไม่ใช่ศรีถนนชัย
คือเหมือนกับว่าไม่ได้แบบว่าใช้ลูกเล่นไม่ได้เล่นลิ้นไม่ได้อะไรแบบนั้น
ไม่ได้หัวหมอนะแต่ทำเพื่อประโยชน์สาธารณะ
คุณชูวิทย์เองก็บอกเหมือนกันว่าทนายตั้มเนี่ยไม่ได้มีความจริงใจ
แถมยังใช้สื่อเป็นเครื่องมือและมีการหาลูกความด้วยวิธีการแปลก
ซึ่งเขาต้องเรียนรู้คุณธรรมให้ดีในอาชีพทนายความ
เพราะเป็นอาชีพที่ต้องมีคุณธรรมสูง
การที่เขาร่ำรวยขึ้นมาผมไม่เคยไปยุ่ง
แต่เหมือนที่พี่มดพูด เขามายุ่งกับผมก่อน ถูก
เขามายุ่งกับผมก่อนจะให้อโหสิกรรมก็คงไม่ได้
และถ้าได้เงินมาก็จะเอาไปทำบุญเหมือนเดิมร้อยล้าน

ประโยคที่ว่าคุณชุวิตคงตื่นมาสมองเบอร์ไม่ได้ล้างหน้าละมั้ง

แกยืนตะโกนถามทีละคนทีละคนเลย

แล้วแบบว่าไม่ว่าแคนดิเดตนั่งอยู่แกตะโกนถาม

ตอนนั้นมิ้นกับคิงนั่งสัมภาษณ์เพื่อถ่ายอยู่

ไม่มาเพราะว่าตอนมันมีจังหวะที่สวนกัน

แต่หมายถึงคุณชุวิตแกไปนั่งดักรอเลย

เกือบทุกพักมาให้สัมภาษณ์ค่ะ

คือถ้าถ้าสมมุติว่าที่ที่วันนั้นที่มิ้นไปลงพื้นที่แล้วไม่ได้เจอก็คุณอนุทินไม่ได้เจอ
คุณพลเอกประยุทธ์ไม่ได้เจอพลเอกประวิตรไม่ได้เจอ แต่ว่านอกนั้นเนี่ยเพื่อไทยเจอประชาธิปัตย์เจอชาติพัฒนาเจอใช่ก้าวไกลก็
เจอคุณชูวิทย์เจอคนแรก เจอหมด

พร้อมกับที่ที่กวาดอะคนคนทำใช่คนทำความสะอาด

จะไปถามไหนจุดยืนคืออะไรจุดยืนแต่ละพักคืออะไร ใช่

คือเขาถามเรื่องจุดยืนว่าคุณจะร่วมกับพักที่สนับสนุนนโยบายแบบนี้ไหม
หรือมีการซื้อขายสอสอไหมอะไรอย่างนี้ทำทุกพัก
สมมุติเขาก็ถามทุกคนที่จะมีโอกาสจัดตั้งรัฐบาลเนาะก็คือ

สมมุติถ้าเกิดต้องมารวมกับภูมิใจไทยแล้ว
จุดยืนของเรื่องกัญชาคุณว่าไงอย่างนี้

ก็คือพูดถึงภูมิใจไทยนั่นแหละหลักเลยอะ

เอาละ เอานะคะมามาเรามาฟังอะไรที่มันชุ่มชื่นหัวใจสักนิดหนึ่งแล้วกัน
เพราะมันใกล้วันสงกรานต์ขึ้นมาทุกทีแล้วนะคะ ถ้าพูดถึงสงกรานต์เนี่ยเราก็ต้องพูดถึงเอ่อ
วันไหลอ่าวันไหลอ่าใช่ถูกต้องเมืองชนเลย เมืองชนเลย
เมืองชนเลยเล่นน้ำยาวกันไปเลย
คุณจะไม่เชื่อเลยนะคะว่าวันไหลของชลบุรีตอนนี้คือ
วันที่ เก้าถึงยี่สิบสาม เมษายน
นี่ไง ไหลแบบ ไหลแบบไหลสุดนะคะ จากในเทศกาลสงกรานต์นะคะ
ประชาชนส่วนใหญ่ต่างหวังว่าปีนี้เนี่ยจะสาดน้ำกันให้ชุ่มฉ่ำเลยทีเดียว
หนึ่งในสงกรานต์ที่มีชื่อเสียงก็คือวันไหลชลบุรีนะคะ
ทางเพจของที่นี่ชลบุรีได้โพสต์กำหนดการเอาไว้บอกว่า
วันสงกรานต์ของจังหวัดชลบุรีตอนนี้
ชลบุรีเตรียมเล่นน้ำสงกรานต์กันยาวๆเลยนะคะ โอ้
มาฟังกันให้ดีนะวันที่เก้าเมษานะคะ
วันไหลบอวินที่สะพานสี่ค่ะ
ถ้าพูดถึง สิบสาม เมษาแล้วเนี่ยก็ก็คือประเพณีสงกรานต์เมืองชลบุรี
ถ้าไม่ทันเป็น สิบสี่ เมษาก็ไปวันไหลพนัสนิคมค่ะ
เมษานะคะยังทันอยู่นะคะวันไหลเกาะโพค่ะ
แต่ถ้ายังไม่ทันอีก สิบหก สิบเจ็ด สองวันนะคะ
วันไหลบางแสนโอ้โหไม่อยากจะบอกเลยนะคะว่ารถติดขนาดไหน
วันที่ สิบแปดค่ะคุณคะวันไหลนาเกลือวันไหลบางพระวันไหลเกาะสีชัง
ถ้ายังไม่ทันอีกก็ยังได้อีกนะคะ สิบเก้า เมษาค่ะ
วันไหลพัทยาค่ะ ตรงนั้นน่ะโหทุกๆหาดเลยทีเดียวนะคะ
ยังนะคะ ยังไม่ทันอีกนะคะ ขอเป็น ยี่สิบสาม แล้วกัน
และปิดท้ายวันที่ ยี่สิบสาม เมษาเลย

อยากรู้ว่าจะมีใครตามเก็บครบทุกพิกัดทุกไหลไหมคะ
คิดว่า ส่วนใหญ่แล้ว ถ้าเป็น คน เป็นคนแถวนั้นเนี่ย เมื่อก่อนเขาไหลกัน ขนาดนี้ ไหมอะ
จะไหลยาวกันไป
นี่จะไหลมาถึงฉะเชิงเซาถึงกรุงเทพถึงอะไร
เกือบแล้วล่ะคิดว่าจะไหลมานะ
คงไม่ใช่น้ำแล้วคงเป็นเป็นรถติดแล้ว
วันไหลบางใส่หรือพระประแดงอันไหนเลสช้าสุดนะคะ
ขอไปเล่นน้ำกับดารักท์เมื่อกับชัดเยมิทัยอ่อนข่าว

เพราะว่ากี่โมงแบบเดี๋ยวที่ไหนนะคะ

ปีคืออะไรรู้ไหมเผาศพพระไม่มีญาติ
พี่จะเชื่อเผาศพพระไม่มีญาติคือโรงพยาบาลส่งเขาจะเอาศพพระไม่มีญาติอะ

เวลาไปทำบุญทำไมก็เหมือนกับการ

เป็นหลายสิบปีแล้ว ก็เลยเชื่ออันนี้ใครใครใครแบบรู้สึกดวงไม่ดี เหรอโอ้ยบอกต่อ
ดวงโดนดาวเสาดาวเสาอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกไปเผาศพพระไม่มีญาติไปทำบุญให้กับเติมน้ำ

นี่แก๊งคุณแม่เมื่อก่อนดาราอยู่กับฉันหมดนะคะเวลาเล่น

หล่อนเสร็จรายการหล่อนตามฉันเนาะ ที่ไหนนะ

นี่ก็ขึ้นท้ายกระบะเหมือนกัน นะ เพราะมันมันคือที่สุดแล้วอะ และที่ฉัน ก็เล่นที่สุดเลย
ที่ที่เล่นสนุกสุดต้องที่ไหนรู้ป่ะคะเหนือ เชียงใหม่

ไปเล่นที่พัทยา ดาราระดับโลก เขามี
ดาราระดับโลกอะมาเล่นน้ำสงการกัน
ตอนนี้ทุกคนแข่งกันแบบว่าแบบตัว ไปพัทยาไหนวันไหนแล้วทีเนี้ย

เอาชื่องานมาค่ะ ชะนีเยอะอะชะนีเยอะเกินอะชะนีนางแบบเยอะเกินอะ
เด็กรักมาเล่น เออ หนูไปหนูโทรหาพี่พี่รอรับโทรศัพท์ สนุกกันใหญ่เลย
วันไหลนะคุณเนาะแล้วครูไปไหนคะครูไปไหนคะ
อยู่บ้านค่ะไม่กลัวค่ะกลัวมากเลย
สงกรานต์กลัวคนเยอะมากครั้งสุดท้ายที่เชียงใหม่นี่แหละ
คุณเอ๋ยกลับมาถึงบ้านแม่จำไม่ได้ หน้าดำ
ฮ่า
เบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันต่อกับข่าวใส่ไข่ฮะ

เอาละฮะเอมมี่แม็กซิมจำได้ไหม
ทำไมฤษีต้องเอารูปหนูไปทำอย่างนู้นอย่างนี้
ซึ่งวันนี้นางไป พร้อมทนายความเข้าแจ้งความกับพันตำรวจโทนเรศ

หลังจากที่นางถูกพ่อปู่ฤษีอุดรเนี่ย
นำชื่อตัวเองไปแอบอ้างว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย
พร้อมหลอกผู้หญิงไปทำพิธีเปิดขุมทรัพย์รับโชค อืม
แล้วก็วีดีโอคอร์เนี่ยหลอกลวงให้ฝ่ายหญิงพยายามกระทำอนาจารย์

แต่เขาว่าเปิดแล้วนะฤษีเปิดขุมทรัพย์แล้ว
ทำเสร็จสุดยอดวีดีโอคอร์สุดฤทธิ์
แล้วก็มีการนัดเจอว่าแม่ต้องใช้ถุงยางไหม

ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะจะให้เอาไปไหม

เอมมี่ก็ยืนยันตัวเองเนี่ยไม่ใช่ลูกศิษย์ฤษีอุดร
และที่สำคัญไม่เคยมีเพศสัมพันธ์กันตามที่ถูกกล่าวอ้าง
เรื่องดังกล่าวเนี่ยถามว่านาง ก็ส่งผลกระทบต่อความรู้สึก
เพราะเอาจริงนางก็มีลูกสาว

แล้วก็สามีทุกวันก็ไม่สบายใจ
เพราะฉันก็ต้องออกมาปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง
รวมถึงผู้หญิงทุกคนในสังคมพร้อมชี้แจงว่ารูปดังกล่าวเนี่ย
ฤษีอุดรมาถ่ายคู่กับตนน่ะถูกนำไปแอบอ้างนั้นเป็นรูปเมื่อสี่ห้าปีที่แล้ว

ที่ตนไปไหว้ ครูฤษีเตโชคือฤษีอีกท่านหนึ่ง

ที่เจ้าตัวจะมาขอถ่ายรูปซึ่งฤษีอุดรไม่ยอมรับผิดอะไรเลย
เรื่องที่อ้างว่าพูดชื่อฤษีเตโชตกไปก็ฟังไม่ขึ้นนะ

ตนพยายามควบคุมสติว่าจะไม่โกรธแต่ตัดสินใจมาแจ้งความในข้อหา
นำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ตามพรบคอมพิวเตอร์
พร้อมพิจารณาฟ้องแพ่งเรียกร้องค่าเสียหายไปฟังเสียงกันฮะ
เขาไม่ได้ดูเขาไม่ได้ยอมรับผิดอะไรเลยอะค่ะ
อธิบายแล้วมันก็ไม่ขึ้น
เพราะว่าลืมตกชื่อใช่ไหมตกชื่อปู่เตโช
เมื่อวานพยายามแบบควบคุมสติตัวเองมากว่าฉันจะไม่โกรธฉันจะไม่ปี๊ด
พบแม่อึ่งและพ่อปู่ฤษีนั่งอยู่ในอาสมเนี่ย
โดยบอกว่ากลับมาถึงบ้านตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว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
ปู่ก็ยอมรับผิด ทุกประการที่ปู่ล่วงเกินไปหรือปู่ขาดความ ขาดความสติ ที่ ไม่รู้
ก็คือหนึ่งก็คือขอ ขอขมาลาโทษ อ่าของอ่าน้อง แล้วก็ขอขมาลาโทษของอ่าคุณเอมี่เมสซิมด้วยนะครับ แต่ว่าก็บ่ได้ไปแกล้งจับหยังเนาะ
ก็คือผมก็ พูดจากใจจริง ผมก็ยอมรับผิดแล้วนะครับ ผมก็ขอขมาในตรงนี้
วันนี้ยอมรับผิดแล้วแล้วก็ขอขมาลาโทษกันแล้ว นะ เอาละ ฤาษียังหนุ่มๆอยู่เลย อืม คือ
ก็เอาเป็นว่า เอาเป็นว่า เอาแม่ถ้าเกิดยอมรับผิดอย่างนี้แสดงว่าพิธี ศักดิ์สิทธิ์จริงไหมแม่หมายว่าก็ไม่ไม่มีเนาะไม่มีจริงเนาะ อืม แล้ว
แล้วแต่คนเชื่อ แล้วแต่คนเชื่อ

แต่ว่าถ้าอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเอ๊ะ
คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะใช่เหรอ
สบายใจก็ไปอย่างฉันไปเผาศพเพราะไม่มีญาติจะไม่รู้อะไรยังไง ดี อ่าไม่
ทำบุญอะโอเคแต่ถ้าแบบเนี่ยมีคนทักสะดอกเคาะอย่างเงี้ยพี่มดนึกออกไหม

มันก็อยู่ที่เราจะไปเชื่อเขาทำไมวะ
บางคนจิตตกอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
ก็อาจจะรู้สึกว่าแบบหรือว่าเราจะดวงตกจริงวะ
เราจะต้องเออทำยังไงล่ะแต่เอาจริงจริงคือ

เรา ถาม ตัวเองกลับไปว่าเดือนหนึ่งอะ เพราะคน เรา กังวล

คุณหมดค่าหมอดูต่อเดือนเท่าไหร่ช่วยตอบมาให้ดูหน่อย
เสียภาษีไหมพวกนี้ ใช่ไหม ไม่ใช่ก็หมายถึงว่า คุณน่ะ
วน อุ้ย เอาแล้ว แม้กระทั่ง แอปพลิเคชัน
ลองบวกลบคูณหารออกมาให้ดูหน่อยสิ

แต่ละเดือน อืม ซื้อโรงศพซื้อผ้าขาวสะดอกเคราะห์ปล่อยนกปล่อยปลา

ก็สมมุติจะมีเลขเก้าเก้าอยู่ข้างหลัง

ก็คือดูสามข้อก็เก้าสิบเก้าบาท
ครึ่งชั่วโมงกับสี่ร้อยเก้าเก้าอะไรอย่างนี้

เงินเดือนสองหมื่นห้าเลยอะ นะ อ่า

แต่ถามว่าพอดูเสร็จแล้วมันต้องมีค่าหลังจากนั้นอีกนะ
สมมุติว่าถ้าพ่อหมอบอกว่าไปเปลี่ยนชื่อดูสิ

ไปใหม่อีก ไปทำบุญ เปลี่ยนบัตร

มันไม่มีใครบังคับให้ไปไง

แล้วถึงเวลาปุ๊บเราก็ช่วงเคิ้ม

ที่จริงเนาะเราอยากเรียกร้องให้หมอดูมีราคากลางไหมเนาะ มันไม่เหมือนกันเลย แม่

เพราะทุกคนเขาบอกว่าในอนาคต

มันคำนวณสถิติหมดเลยโอ้

มันย้อนกลับไปให้เราได้ตั้งแต่เกิดว่าปีนี้คุณเป็นอย่างนี้อย่างนี้
ชิดซ้าย เอ ไอมาแล้ว

มันย้อนกลับไปเลยหกปีที่แล้วคุณเป็นอย่างนี้ใช่ไหม

สถิติดาวดวงอะไรผูก

แต่ทุกวันนี้ฉันไม่รู้ว่าตอนน้องสาวเขาก็ มาติตีเหรอ เขาชื่ออะไรนะแม่
ยังไม่ได้ไปพม่าเลยตอนเนี้ยเพราะเขาบอกว่า
แต่จริงก็มันก็แล้วแต่ว่าเอาอย่างนี้

แต่ถ้าสมมุติเราไม่ก้าวขาเข้าไป

ว่าผิดนะแต่ถ้าเราดัน เชื่อ อ่าเราเชื่อแล้วเราก็ไปทำตามอย่างเงี้ย เดินเข้าไปเอง
มันมันก็ต้องแบ่งแบ่งคนละครึ่งแหละ เหมือนกับ มีคนคนหนึ่งอะ
หมอดูคนหนึ่งอะ เด็กแคสต์งานทั้งหลายอะ
จะต้องไปลงของไปลงทองอย่างเงี้ยปั๊บหนูไปลงทองมาลงทองมา
หนูไปลงทองตรงไหนลูกตรงที่รับค่ะไอ้ลูกลงมา
คนที่แคสติ้งหนูมีแต่กระเทยหนูจะไปลงให้ใครดูเหรอลูก

พักเบรกแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวกลับมาใหม่

น้องสาวตัวแสบใช่ไหม

เรื่องของเรื่องมันมาจากไม่รู้ว่าเริ่มจากจุดไหนก่อน
แต่ว่ามิ้นเห็นแล้วในไอจีของคุณพลอยเขาตามอยู่เขียนว่าชอบนะคนขี้หึงอะ
ตอนแรกก็ยังคิดอยู่เอ๊ะมีใครไปให้สัมภาษณ์เรื่องขี้หึงเรื่องอะไรเหรออ๋อ
เขามีการถอดหน้ากากแล้วใช่ไหมใช่ไหมครูอ้วน

เพราะว่าคือจริงมันก็มีข่าวมาก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่ที่ว่าอะไรนะนางเอกหน้าเหวี่ยง
คนก็จับตาเพราะว่าเอ๊ะเห็นคุณพลอยไปเที่ยวร้านโฮมของคุณโต้งถ่ายรูปนั่งคู่กัน

แล้วจนเนี่ยล่าสุดไปถ่ายรูปนี่รถของคุณพลอยชวะใช่ไหม

แล้วพอวันถอดหน้ากากวันนั้นคุณต้องเลือกร้องเพลงอะไรนะคะครูอ้วน
เอ่อขี้หึง ขี้หึงของซีรีส์ฟู
ร้องขี้หึงซีรีส์ อ้วนไม่น่าจะจำได้ค่ะ
เพราะหลาย เทปเหลือกัน ไว้นานแล้ว ขอโทษทีค่ะ
ร้องเพลงขี้หึงของซิลลี่ฟูลไง ใช่

หรือว่าความหมายมันเชื่อมโยงกันหรือเปล่า อ๋อ
ถามครูอ้วนครูอ้วนเฉลยผิดคนนะ
เขายังไม่ออกยังไม่ออนแอร์คุณเปิดหน้ากากก่อน

ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวกูไปเปิดหน้ากากคนอื่นก่อนนะ

ไปพูดก่อนว่าใครอยู่ในหน้ากาก พูดไม่ได้ ทีเนี้ย

ก็ถามว่าทำไมเลือกเพลงนี้มาร้อง
เขาบอกว่าตัวเขาเองเป็นคนขี้หึง

มันอธิบายความเป็นผู้ชายขี้หึงได้ชัดเจนที่สุด

และทีนี้เขาบอกว่าจริงถ้าย้อนกลับไปดู

พี่พลอยเล่นนี่ไงเขาก็เลยยิ่งโยงกันแบบ

เหมือนก่อนหน้านี้สื่อเคยไปถามคุณโต้งใช่ไหมว่า

พลอยบอกว่าเพื่อนแต่ว่าโต้งเขาบอกว่าผมก็
ชอบเขาอยู่แล้วเขาก็สวยอะไรอย่างนี้
แต่เขาก็เป็นเพื่อนแก๊งกันที่แบบไปเที่ยวกันอยู่แล้ว

หรือยังไงหรือว่าแบบ ก็ดูจากคอม ยายพลอยน่าจะมีแฟนได้แล้วล่ะ
แต่เขาเพิ่งเขาเพิ่งเลิกไปหรือเขาเลิกนานอย่างนะพี่มด
ไม่รู้ไม่ได้ฉันไม่ได้เจอนางเลย ไม่ได้เจอมีแต่คุยทางไอจีนางอะ

เนี่ย มาดูในอีกข่าวหนึ่งนะคะ ไปกันต่อ
เป็นตูเป็นเป็น ข่าวที่ดิฉันอ่านแล้วก็ แบบบีบหัวใจเหมือนกันนะคะ
สำหรับคนที่อยู่ในวงการบันเทิงกันมานานเลยนะคะ คุณตู่นันทิดา
ที่จะบอกว่าวินาทีสุดท้ายเมื่อตู่นันทิดาแก้วบัวสายนะคะ
ซึ่งเสียชีวิตกระทันหันจากกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน
เล่นเปียโนให้ฟังเป็นครั้งสุดท้ายโดยมีคุณเป๊กเสรณีนะคะ
มาเล่นเปียโนร่วม ด้วย ทำเอา นันทิดา ของเรานะคะคุณตู่นะคะ มาช่วย ร้องหน่อยเร็ว มาช่วยแม่ร้องเร็ว
ถึงเศร้าหนักถึงขนาดปล่อยโฮออกมาเลยทีเดียว
แล้วก็น้องเพลงเองลูกสาวของคุณตู่นะคะ ต้องมากอดลูบไหล่ปลอบใจ
แฟนๆใน Facebook ของเราทุกคนเลยนะคะ

ร้องไห้ตามกันเลยรวมทั้งดิฉันด้วยนะคะ
คนเก่งของเรา คุณตู่นันทิดา

ที่ดีมาโดยตลอด เขามีความสุขมากนะมากมาก มาก ใช่ ค่ะ

แล้วเขาก็รักกันในฐานะแบบพ่อแม่ลูกอะ พ่อแม่ลูก
อย่างที่คุณอนุทินก็บอกว่าเนี่ยลูกสะพ้ายผม

สงการนี้เอาจริงนะปีนึงคนจะรอคอยตั้งแต่เด็กเลย
คืออะไรรู้ไหมเนี่ยสเวนเซ่นก็จะทำเค้กมะม่วง
เค้กข้าวเหนียวมะม่วงซึ่งเราผูกพันแล้วแต่ละปีแต่ปี
มันจะอร่อยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
อย่างช่วงที่ใกล้สู่เทศกาลวันหยุดเนี้ย